พฤติกรรมที่อาจจะเรียกว่าน่าอับอายก็ได้นะคือ
การเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยนะครับทุกๆคน
แม้ว่าจะไม่ใช่คนมีชื่อเสียงบุคคลสำคัญเนี่ย
แต่ก็ถือว่าทุกคนแบกแบรนด์ประเทศไทย

แต่ว่าคนที่เขาเห็นรูปภัณฑ์สันธารเขาก็รู้ว่าคนไทย
ล่าสุดมีการแชร์พฤติกรรมของทัวร์ไทย
ที่ไปจองที่ก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะครับ
ไปดูภาพกันก่อนเลยว่าเขาจองที่กันแบบนี้
ถุงกระเป๋านะฮะ shopping bag ต่างๆ มากมายทีเดียวนะครับ
ถูกวางเรียงกันนะครับหน้าเกตทางเข้า
นี่คือเหตุการณ์ที่สนามบินฮาเนดะประเทศญี่ปุ่น

แต่ว่าไม่ใช่สนามบินนาริตะที่เราคุ้นเคย

ก็เหมือนดอนเมืองของไทยประมาณนั้น
แต่ก็มี flight บินนานาชาตินะครับ ก็คือเป็น flight บินกลับไทยนี่แหละ
ของสายการ บินหนึ่งจริงๆก็ไม่ต้องปกปิดก็ได้ อืม
เพราะว่าเห็นโลโก้อยู่แล้ว ทีนี้เขาก็บอกว่า ค่ะ
นี่แหละฮะมีการเรียงกันต่อคิวขึ้นเครื่อง
ที่สนามบินฮาเนดะ สมาชิกเว็บไซต์พันทิ
เขาโพสต์แบบทันท่วงทีโดยใช้คำว่า อึ้งกับการต่อคิวขึ้นเครื่องสนามบินฮาเนดะณเวลานี้
โอ้โห เหมือนการถ่ายทอดสด live broadcast เลย แต่ว่าถ่ายเป็นภาพนิ่งมา
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับขณะที่ผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งนำสิ่งของพร้อมถุงสัมภาระ
ไปวางจ่อคิวที่ประตูทางขึ้นเครื่องบิน พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเอาสิ่งของไปจองการต่อคิวแบบนี้ได้ด้วยหรือ
ชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะ
โดยสมาชิกพันทิพรายหนึ่งเนี่ยก็ได้เขียนเล่าว่า
อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ วิ่งกรูกันมาเหมือนจะแย่งอะไรกันน่ากลัวมาก
แถมรถเข็นเข็นมาก็ไม่เก็บเข้าที่วางเกลื่อนเต็มหน้าบันไดเลื่อน
อยากให้คนไทยรักษาหน้าตาของประเทศด้วยค่ะ
อีกท่านหนึ่งเขาบ่นแบบนี้ฮะ เวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยเขารันตามลำดับอยู่แล้ว
คนนั่งด้านหลังจะได้เข้าก่อนเพื่อความสะดวกในการจัดที่นั่ง
พอวางของและกรูกันแบบนี้เลยเกิดปัญหาขวางทางทำให้ช้าลงไปอีก
ขณะที่สมาชิกชื่อว่า Rio P นะคะก็บอกว่า
หากกล่าวถึงเรื่องกติกาก็คงไม่ผิด เพราะคงไม่มีการกำหนดเรื่องการต่อคิว
แต่ว่างงมากกว่าว่าคนในภาพต้องการที่วางของช่องวางของเหนือศีรษะเนี่ย
มากขนาดนั้นเลยหรือ ถ้าคิดแบบนี้กันหมด อืม
คนขึ้นทีหลังก็ไม่ต้องยัดของอะไรกันพอดีค่ะ
อธิบายให้ท่านที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการขึ้นเครื่องนะครับ
ปกติกระเป๋าใบใหญ่ที่เป็นสัมภาระเสื้อผ้าต่างๆ
จะถูกโหลดไปก่อนกระบวนการนี้แล้วนะฮะ ใช่

เพียงแต่ว่ากระเป๋านี้เกิดขึ้นได้ยังไง
คือถ้าคุณถือมาไม่กี่ใบ
เขาก็จะอนุญาตให้ถือได้สักคนละ หนึ่งถึงสอง ใบ

เขาก็จะมีร้านค้าต่างดักไว้มากมาย

ทุกประเทศที่มีสนามบินใหญ่ๆนะครับ

อยากใช้เงินเย็นให้หมดอะไรอย่างนี้

เรามาดูกฎกติกาการขึ้นเครื่องบินกันหน่อย

เกี่ยวกับการนำสิ่งของมาจองคิวแบบนี้
แต่ระบุถึงการนำสัมภาระติดตัวขึ้นเครื่องบิน
โดยมักจะกำหนดกฎเกณฑ์ของกระเป๋าที่ถือขึ้นเครื่องบินแบบหนึ่งบวก

อืม โดยทั้งสองใบต้องมีขนาดไม่เกินตามที่สายการบินกำหนด
แล้วก็มีน้ำหนักไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัม

ก็คือที่ไว้ของเหนือศีรษะ
ซึ่งถ้านำของที่มีขนาดแล้วก็น้ำหนักมาก
ไว้ในช่องวางของเหนือศีรษะ
ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
อย่างเช่น ยามเกิดสภาวะอากาศแปรปรวน
อาจตกหล่นลงใส่ตัวผู้โดยสารจนบาดเจ็บ

ก็จะกีดขวางช่องทางหนีภัยได้
ถ้าผู้โดยสารถือสัมภาระไม่เกินตามที่กำหนด
ก็จะมีที่ว่างเพียงพอสำหรับทุกๆคนนะคะ

ก็นี่แหละฮะเหตุการณ์นี้ปัจจุบันนี้

นะ เนื่องจากว่าเขาก็มีนโยบายจูงใจเรื่องการท่องเที่ยว ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ให้เราต้องไปลำบากขอวีซ่าเหมือนในอดีต
นะฉะนั้นเราก็ถือพาสปอร์ตของเราแล้วเข้าได้เลย
นี่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้ครั้งนี้ครั้งแรก

ที่เห็นพฤติกรรมของทัวร์ไทยเราบ้างครับ
ทำไม่ค่อยเหมาะสมในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นเมืองแห่งระเบียบวินัย
บางทีพอเอานิสัยไทยๆไปใช้ก็เลยดูขัดตาแล้วก็